เป็นสามียิงภรรยาแล้วที่มันน่าเศร้าใจคือยิงผ่าวงลูกสามคนนะคะ
ลูกคือมองเห็นแม่ถูกพ่อยิงแล้วก็ล้มลงหน้าบ้านแบบนั้นเลย
สาเหตุเขาบอกว่ามาจากเรื่องการหึงหวงนะคะซึ่งสามีก็ไม่ได้หนีไปไหนเหมือนกันยืน

ให้คุณผู้ชมดูจังหวะที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผนกันหน่อยนะคะ
ทองแห่งสงสัน

พยายามตะโกนด่าตะโกนทวงถาม
ก็คือมีศักดิ์เป็นพี่สะพ้าย พี่เมีย

คุณผู้ชมจำชื่อไอ้วัดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาคือใคร
ทำไม คนตายนะคะคือนาง
พวงสมบัติอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ส่วนคนก่อเหตุเป็นสามีของผู้ตายชื่อนายฤทธิเดชพวงสมบัติอายุ สี่สิบเก้า ปีนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจสภ.ครับ หนองปลิงเนี่ย
ก็นำตัวนายฤทธิเดชไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักในหมู่บ้านทหารบกช่อกระถิ่นในตำบลหนองปลิงค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าฝ่ายพี่ภรรยาเนี่ยโกรธแค้นมาก
แต่ว่าตัวของนายฤทธิเดชคนก่อเหตุเนี่ยมีสีหน้าเรียบเฉยนะ
ตลอดระยะเวลาการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หรือฮะ
ไม่ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเลยครับแต่จากคำให้การของนายฤทธิเดชต่อพนักงานสอบสวน
เขาเล่าแบบนี้ค่ะ เขาเล่าเรื่องบอกว่า ยังไงฮะ
วันนั้นน่ะ ออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อน แล้วกลับบ้านมาทะเลาะกับภรรยา
ก็คือนางรัศมีร์เนี่ยทะเลาะกันรุนแรงมาก
เขาบอกว่าทะเลาะกันเรื่องในครอบครัวครับ
ประดิษฐ์ของออกมาแล้วก็ยิงใส่ภรรยาไปหนึ่งนัด
เห็นภรรยาวิ่งหนีตายออกไปหน้าบ้านแล้วก็ล้มฟุบตายกลางถนนหน้าบ้านเลย
ซึ่งจังหวะที่เมื่อสักครู่นี้ให้คุณผู้ชมดูอีกจังหวะหนึ่ง
ที่อย่างที่บอกว่าตอนที่เอาคุมตัวนายฤทธิเดชจะกลับไปสพนปริงเนี่ย
พี่สาวผู้ตายก็คือพยายามที่จะถีบรถตำรวจเลย
ค่ะ

ฉันจะฆ่ามันด้วยอารมณ์อะ ครับ
เหตุการณ์นะคะไล่เรียงให้คุณผู้ชมฟังก่อน
มันเกิดขึ้นตอนสามทุ่มครึ่งค่ะ
ตำรวจน้องปริงได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
ตอนไปถึงที่ที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบร่างนางรัศมีนอนเสียชีวิตอยู่ที่ถนนหน้าบ้านแล้ว
ตามร่างกายมีรอยถูกกระสุนปืนหลายแผลนะคะ
ทะเลาะกับภรรยาต่อเนื่องมาเนี่ยสามเดือนแล้ว ที่บอกว่าทะเลาะกัน สามเดือนนะฮะ
เรื่องในครอบครัวก็คือเรื่องความหึงหวงเขาบอกว่าภรรยาเขาอะหึงหวง
คิดว่าเขาไปมีผู้หญิงอื่นซึ่งเขาก็บอกแล้วว่าไม่มีไปดื่มเหล้า
กับเพื่อนเฉยไม่ได้มีคนอื่นไม่ได้มีกิ๊กไม่ได้มีเมียน้อยอะไรเลย
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ

แต่เราส่งคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปสอบถามข้อมูลให้รอบด้านให้รู้ว่าจริงแล้วเนี่ย

เพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งคนตายเขาด้วย
ไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ครับ

เขาบอกว่าไล่เรียงเลยนะเมื่อวานนี้บ่ายสองโมง
รัศมีคนตายเนี่ยออกไปขายลูกชิ้นทอดหน้าปากซอยบ้านครับ
จนถึงทุ่มสิบห้านาทีเลิกงาน
ก็บอกว่าเออขนของเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะ

ทุ่มครึ่งสามีกลับมาทะเลาะกันค่ะ

ออกไปแจ้งอาสาหมู่บ้านให้เข้ามาระงับเหตุ

ทุ่มทะเลาะกันอีกรอบนึงนะคะ

นายฤทธิเดชอยู่ในอาการมืนเมาอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าเพิ่งจะออกไปดื่มกับเพื่อนนอกบ้านมา
ยืนชี้หน้าด่าภรรยา

มีทั้งลูกชายลูกสาวสามคน

เพราะกำลังจะกินข้าวพร้อมกันทั้งครอบครัว

แล้วลูกก็ต้องคอยมาห้ามปรามพ่อไม่ให้ด่าแม่ค่ะ

ซองสั้นไทยประดิษฐ์มาโชว์ภรรยา
ถามภรรยาด้วยบอกว่ารู้ไหมว่านี่ปืนใคร ซึ่งคนในบ้านเขายืนยันบอกไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
คาดว่านายฤทธิเดชอาจจะเพิ่งไปซื้อมาใหม่ พอโชว์เสร็จปุ๊บถามไม่ฟังคำตอบด้วย
ยืนอยู่แบบนี้ค่ะลูกยืนอยู่ข้างใช่ไหมยิงผ่ากลางวงลูกอะเข้าแม่ค่ะ
ยิงใส่เลยเหรอ ยิงใส่เลยลูกๆยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วลูกปืนลูกซองอะกระสุนมันกระจายอะ
นี่คุณไม่คิดถึงลูกเลยนะโอ้โหยิงเข้าไปเต็มแล้วคือต่อหน้าต่อตาเด็กอะค่ะ
ระยะห่างของตัวเขากับภรรยาตอนยิงแค่ห้าเมตรเท่านั้นเองอะเดินห้าเก้าก็ถึงแล้วอะ
ภรรยาพอโดนยิงก็รีบวิ่งหนีตายออกไปนะแต่สุดท้ายไปฟุบลงที่ถนนหน้าบ้าน

เพื่อนบ้านนั้นเล่าอีกบอกว่าพอเห็นแม่ถูกยิงนะลูกเนี่ยวิ่งร้องไห้กันระงมเลยค่ะ
วิ่งไปหาเพื่อนบ้านบอกช่วยแม่หนูด้วยช่วยแม่หนูด้วย
เพื่อนบ้านก็รีบออกมาดูกันลูกชายคนกลางเนี่ยกำลังปั๊มหัวใจแม่อยู่
นี่ภาพที่เพื่อนบ้านเห็นนะโอ้โหลูกชายคนกลางปั๊มหัวใจแม่อยู่
เพื่อนบ้านบอกว่าจริงแล้วเนี่ยที่ผ่านมาก็พอรู้อยู่แหละว่าผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยมาก
ประเด็นที่ทะเลาะเรื่องอะไรรู้ไหมคะอันนี้แหละคือเรื่องที่เขาเล่าไม่ตรงกัน
สามีไปมีเมียน้อยค่ะ อ้าว
เพื่อนบ้านบอกไปมีเมียน้อยตบตีกันทุกสัปดาห์ ครับ
ภรรยานางรัศมีร์เนี่ยก็ไปแจ้งความเอาเรื่องเรื่อยมาเป็นแบบนี้วนไปเรื่อย
แต่สุดท้ายเขาก็ไม่เลิกกันไม่แยกกันอยู่เพราะหนึ่งรักนายฤทธิเดชมาก
และสองเป็นห่วงลูกทั้งสามคนค่ะ
เมียเขาก็ไม่ตามไม่อะไรแต่ผัวเขาชอบมาอารวาส เรื่องของเรื่องอะ เมียเขาก็ดีเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่บ้านเขาก็ไม่ได้ไปก้าวร้าวอะไรนะความจริงอะ
เขาก็เคยตีกันเรื่อยนะลงไม้ลงมือกันเรื่อยแต่ไม่ถึงก็คิดไม่คิดถึงว่าเขาจะฆ่ากันจะยิงกัน
สาวได้ยินมันก็ได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งลงมา ลงมาช่วย
ปั๊มหัวใจปั๊มหน้าอกผัวเขาบอกว่าไม่ต้องปั๊มมันตายไปแล้ว
ไม่มีสติพอยิงแล้วเหมือนสติแตกอะแบบเขาก็เดินแบบ ไปเฟ้งฟางไปงั้นอะ
แต่เขายิงแล้วก็เอาปืนไปวางเลยนะ ยิงเมียเขาแล้วก็เอาปืนไปวางเลย
เขาก็ไม่ได้ทำร้ายคนอื่น แต่เขาบอกใครมาเขาบอกเขาคนฆ่า
เขาคุณยิงเองเขาคุณยิงเองอย่างนั้น เขาบอกว่าให้มันตายไว้ซะก็ดี
เขามาเมื่อคืนเราก็ไม่เคยเห็น ตอนใช่ตอนเมียไม่อยู่เขาจะมาพาเมียน้อยมานอน เคยพามานอนกันนี่เมียหลวง
กล้าไปกลัวผัวจะเอาเมียน้อยมานอน
เนี่ยเพื่อนบ้านบอกก็เคยเห็นพาผู้หญิงคนอื่นมานอนที่บ้านอะ

เออซึ่งถ้ารวบรวมจากข้อมูลของเพื่อนบ้านนะคะ
สรุปจากข้อมูลได้ว่า
นายฤทธิเดชคนก่อเหตุกับนางรัศมีเนี่ย
เป็นสามีภรรยาอยู่กินกันมามีลูกสามคนนะ
แล้วนายฤทธิเดชคนนี้ไปมีเมียน้อย
ซึ่งเมียน้อยมีสามีอยู่แล้วนะคะ
สามีของเมียน้อยชื่อในวัดนี่แหละที่พี่สาวตะโกนด่าว่า

นี่คือสามีของเมียน้อยอีกทีนึง
ทีมข่าวเราก็เออขอฟังอีกสักคนนึงแล้วกัน
รวบรวมข้อมูลให้หมดไปถามเพื่อนบ้านอีกคนนึงที่สนิทกับผู้ตายนะ
บอกว่าสงสารนางรัศมีมากสงสารคนตายมาก
ช่วงสามสี่เดือนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นี่แหละคือที่ปรึกษาของผู้ตายเลย
ผู้ตายมาเล่าบอกว่าจับได้ว่าสามีมีเมียน้อย
ไม่รู้จะทำยังไงทุกข์ใจเหลือเกิน
เธอเลยบอกว่าหาอะไรอย่างอื่นทำไหม
จะได้ไม่ฟุ้งซ่านไม่เครียด

เป็นวันแรกเลยที่อุตส่าห์ไปขายลูกชิ้น
แล้วสุดท้ายก็มาถูกสามียิงตายค่ะ
ซึ่งนางรัศมีมาเล่าให้เธอฟังนะบอกว่า
รู้สึกว่าหลังสามีดูแปลกไป

ร่างกายสู้ผอมแล้วก็ดูสม
ลักษณะเหมือนคนโดนของยังไงก็ไม่รู้
แกรักสามีแกมากนะกลับมานี่กับข้าวนี่เพียบเลยนะมึงตีกูกูก็ไม่ว่ามึง

กูก็ไม่ว่าแต่กับข้าวนี้เต็มเลยป้า
ยังบอกว่าถ้าเป็นกูนะหมีกูไม่ให้ยัด ป้าพูดอย่างนี้เลย
แต่หมีมันบอกว่าช่วงหลังเนี่ยพี่หน่อยทำ
หลอนจริงก็ไม่รู้ว่ะมันหลอนแบบเนี้ยมันเข้ามานะมันดึงสายไอ้นั่นสาย

นอนไม่ได้เลยป้าเคยนอนข้างล่างนะ
หน้าบ้านป้าหลังนู้นน่ะนะ ป้าเคยนอนข้างล่างป้านอนไม่ได้
ต้องไปเคาะห้องลูกสาวนอนข้างบน
ป้ามีความรู้สึกว่าสะเทือนใจสะเทือนใจสุดๆ
แล้วก็ไม่พร้อมให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเลย
บอกแค่ว่ายังไงก็จะเอาเรื่องนายฤทธิเดชให้ถึงที่สุด
นายฤทธิเดชต้องได้รับผลกรรมอย่างสาสมค่ะ
ส่วนศพของนางรัศมีเนี่ยก็จะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสายลำโพงกลางนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพนปริงแจ้งไปสองข้อหานักค่ะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพรุ่งนี้จะนำตัวนายฤทธิเดชไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์นะคะ

แม่ก็เสียชีวิตพ่อก็ต้องมาติดคุกนะครับ